เรื่องราวความคืบหน้าของน้องเตยหน่อย
หลายคนได้ยินข่าวได้เห็นคลิปเห็นภาพของน้องเตย
ต้องบอกว่าโอ้โหหนูน้อยคนนี้สุดยอดจริง

เรียนอยู่อนุบาลสองโรงเรียนแห่งหนึ่งที่บุรีรำนะฮะ
คุณครูเขาก็เอ๊ะทำไมเด็กเนี่ย
เดินกับคุณย่าคุณย่าตาพิการไปกลับไปกลับบ้านโรงเรียนวันละหนึ่งกิโลเมตรกว่าใช่ไหม อืม
สุดท้ายก็เลยตามไปดูที่บ้านของลูกศิษย์หน่อย

อยู่กับย่าสองคนย่าตาพิการ

เอาไปดูคลิปตอนที่คุณครูเนี่ย
เขาไปเจอแล้วเขาอัดคลิปเอาไว้แล้วก็ไปโพสต์ลงโซเชียลหน่อยนะฮะ
จานเหรอ ล้างจานเองเลยเหรอ
คะ
ซักผ้าคุณยาย คุณยายคุณครูมาหา ยาย

ค่ะ แต่ทีแรกก็

นี่เป็นคลิปวิดีโอที่กำลัง

แล้วหลายคนก็ทั้งสงสาร
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องเตยกับคุณย่านะครับ
เตยคือเด็กหญิงสุธีมนต์จินดาศรี

ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองโรงเรียนมะขามทันตะวัน
ตำบลตาเสาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีลำนะครับ
เตยอยู่บ้านกับคุณย่าแค่สองคน
คุณย่าชื่อคุณย่าเสาจินดาศรีอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งคุณย่าตาบอดทั้งสองข้างตาพิการทั้งสองข้างนะครับ
เพิ่งมามองไม่เห็นตอนเนี่ยนะฮะตอนหลังนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องราวนี้ถูกถ่ายทอดโดยคุณครูประจำชั้นของน้องเตยนะครับ
ต้องชื่นชมคุณครูด้วยนะ นี่ฮะเห็นไหม เยี่ยมบ้านนักเรียนวันนี้
เด็กสี่ขวบนั่งล้างจานหนูแกร่งที่สุดมากแล้วลูก
แล้วคุณย่าจะถือไม้เท้าแบบนี้ คือคุณครูเนี่ยจะเห็นลูกศิษย์คนนี้คือน้องเตยเนี่ย
เดินจูงมือย่าใช้ไม้เท้าเดินไปกลับโรงเรียนทุกวันนะฮะ
เพราะย่าเนี่ยไปส่งหลานที่โรงเรียนเป็นห่วงหลานอายุแค่สี่ขวบอยู่อนุบาลสอง
มีวันหนึ่งครูก็เลยอะ ไปลูก ขึ้นรถพาไปบ้านหน่อยไปดูหน่อย
ไปถึงบ้านเนี่ยบางทีก็นี่ครูก็ไปเยี่ยมบ้านนะครับก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ฮะ
เด็กอยู่กับย่าสองคนเด็กสี่ขวบย่าอายุหกสิบแปดแล้วตาพิการทั้งสองข้าง
คุณย่าบอกว่าเลี้ยงหลานสาวมาตั้งแต่หลานเกิดเลยนะครับเพราะว่าพ่อกับแม่เขาไปทำงานที่ระยอง
แล้วก็หายไปเลย ไม่ได้ส่งค่าเลี้ยงดูอะไรกลับมาด้วย
ตอนแรกย่าก็ตาปกติจนเมื่อสองปีก่อนปีหกสี่
ลูกมะพร้าวแถวบ้านเนี่ยมันหล่นตกลงมาเนี่ยใส่หัวฮะ
ไม่มีเงินไปหาหมอไม่มีเงินไปรักษาครับ
ก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นแหละแล้วสุดท้ายเนี่ยตามันค่อยมืดลงมืดลงจนมองไม่เห็น
คุณย่าความจริงไปหาหมอเขาก็รักษาให้นะคุณย่านะ
เอาเป็นว่าคุณย่าก็คงจะคิดว่าเราไม่มีเงินก็เลยไม่ได้ไปหาหมอฮะ
อยู่ดีก็มองไม่เห็นไปเลยนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นหลานสาวเพิ่งอายุสองขวบกว่า
ย่าก็จะใช้ไม้เท้า หลานถึงวัยก็ต้องเข้าโรงเรียนแล้ว
ย่าก็จะใช้ไม้เท้าเนี่ยเดินไปส่งหลานที่โรงเรียน

บางทีก็มีชาวบ้านเขาอาสาไปส่งหลานให้บ้าง
แต่บางวันไม่มีก็ต้องไปไปเอง
ส่งหลานเสร็จคลำหาทางกลับบ้านเอง
ค่อยใช้ไม้เท้าเนี่ยคลำไปคลำไปเดินกลับบ้าน

สุดท้ายเนี่ยฮะ หลานก็โตขึ้นจนจนตอนนี้สี่ขวบแล้วครูเขารู้เรื่อง
อยู่ที่บ้านหลานทำเองทุกอย่างทำแทนย่าทุกอย่าง
ซักผ้าล้างจานหาอาหารให้กินอยู่กันสองคนแบบนี้ย่าหลาน
คุณครูบอกว่าหลังจากที่มาเห็นเรื่องราวของน้องเตยนะครับ

ก็มีคนที่เห็นใจแล้วก็ช่วยเหลือเข้ามาเยอะนะฮะ
เริ่มต้นก็มีบริจาคเงินมาให้สองหมื่นบาทแล้วก็บริจาคมาเรื่อย
แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นห่วงอีกหลายสิ่งหลายอย่าง
ดูที่บ้านนี่ฮะบ้านของน้องเตยนี่คุณครูนะฮะต้องชื่นชมจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
คือที่บ้านก็อยู่กันแค่ย่าหลานสองคนผู้หญิงทั้งนั้นใช่ไหมฮะ
ย่าก็มองไม่เห็นบ้านก็ไม่ปลอดภัยนะครับ
ล้อมรอบไว้แค่แผ่นสังกษีเท่านั้นก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปได้คุยกับน้องเตย
ถามน้องเตยโตมาอยากเป็นอะไรลูกอ่านี่ดูสิน่ารักใช่เห็นไหม
มีความฝันอยากเป็นอะไรน้องเตยบอกอยากเป็นคุณครู
แล้วสิ่งที่อยากได้ลูกน้องเตยบอกอยากได้ชุดนักเรียนกับรองเท้าคู่ใหม่

ท่านผู้ชมครับวันนี้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยสารฝันให้น้องเตยหน่อยนะ
เพราะวันนี้ติลงพื้นที่ไปนะครับ
ติกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา

ก่อนจะไปก็เลยแวะไปซื้อชุดนักเรียนกับรองเท้านักเรียนคู่ใหม่ให้น้องเตยหน่อย
นี่ไปถึงร้านสปอร์ตโซนที่บุรีรำนะฮะ
คือทางร้านเนี่ยพอเห็นติมาก็ถามเอ๊ะพี่ติมาทำข่าวอะไร
ติบอกอ๋อเดี๋ยวนี้จะไปบ้านน้องเตย
เขาเลยให้ชุดมาเลยนะฮะมอบชุดนักเรียนหญิงให้สองชุด
ถุงเท้าอีกหนึ่งโหลมีเสื้อเอี๊ยมกันเปื้อนอีกสองผืน
รองเท้านักเรียนอีกหนึ่งคู่ ไม่คิดเงินเลยฝากให้ติ
เอาไปให้กับน้องเตย จากนั้นติก็ไปที่บ้านนะครับ
ได้เจอกับน้องเตยกับคุณย่านี่วันนี้ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลาย
หน่วยงานที่เขาทราบข่าวเนี่ยมาช่วยเหลือกันเยอะแยะเลย
ชาวบ้านในพื้นที่ก็นี่ฮะมาให้กำลังใจกันมาช่วยเหลือกัน
พอติเจอน้องเตยติก็เอาชุดนักเรียนเนี่ย
เอารองเท้านักเรียนเอาถุงเท้านี่ฮะเอาไปให้กับน้องเตย
น้องเตยดีใจมากนะฮะดูนี่ฮะเห็นไหมฮะ
รองเท้าคู่ใหม่เห็นไหมครับอ่าตีก็เลยนี่ฮะ ช่วยเหลือเลยเนี่ย
ช่วยน้องนี่เห็นไหมอ่านี่ สวมบทเป็นคุณพ่อเลยเนี่ย
ช่วยใส่กระโปรงนักเรียนให้น้องเตยหน่อยฮะ
ดีใจไหมลูก ดีใจไหม ขอบคุณ ขอบคุณเขาหน่อย
ผู้ใหญ่ใจดีพอดีลุงอะ ขอบคุณค่ะ
จากนั้นติก็เลยบอกโอ้โหใส่ชุดเลยเห็นไหม
ชุดใหม่เอี่ยมเลย ติติก็เลยบอกเอ๊ะไหนลองพาไปเที่ยวในบ้านหน่อยสิลูก
ที่หลับที่นอนเป็นยังไงน้องเตยนี่เขาน่ารักนะ
ยกมือไหว้ขอบคุณพาไปดูด้านในบ้านนะฮะคือน้องเตยอาจจะพูดน้อยหน่อย
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบกลัวคนแปลกหน้านะ พอพูดคุยแล้วเขาไว้ใจ
เขาก็พามาชี้พามาดู ตรงไหนไว้ทำอะไรยังไงบ้าง
เชื่อไหมคุยไปคุยมาเนี่ยคือติบอกตกใจน้องบอกน้องหุงข้าวเองนะฮะ
แต่เดี๋ยวชุดจะเปื้อนนะน้องเตยก็เลยเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อน
นี่จะได้ทำให้พี่ติดูได้สะดวกสะดวกนะ
ทำงานบ้านให้ดูเริ่มจากซักผ้าก่อน
ติบอกไหนซักผ้าให้ดูหน่อยสิลูก สงสัยน้องเตยจะตื่นเต้น

น้ำยาปรับผ้านุ่ม บีบซะแทบหมดเลย

นี่เป็นวิธีการซักผ้าของน้องใบเตยนะครับผม

ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มและผงซักฟอกผสมรวมกันเลย
มันก็จะได้ทั้งความนุ่มของผ้า
และ ไอ้ผงซักฟอกนี่ก็จะกัดจะขจัดคราบไคลออกไปพร้อมกันเลย

นี่ต้องตีฟอง

นี่นี่นะนี่อ่า

ลุงตีก็เที่ยวหน้าไปก็ซื้อเครื่องซักผ้าให้น้องเขาหน่อย
ทุกผู้ชมครับซักผ้าเสร็จน้องเตยบอกนี่เดี๋ยวหนูทำให้ดูอีก
หุงข้าวอ่าหุงข้าวให้
ดูนะครับนี่
น้องเตยบอก ต้องซาว น้ำนี่ห้ารอบนะจะได้สะอาด

สี่ขวบนี่ผมยังร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่เลย
สี่ขวบจำอะไรไม่ได้เลยค่ะมิ้นน่าจะปีนโต๊ะเคาะข้าวอยู่แน่
นี่เห็นไหมฮะ
เตยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยเพราะสงสารย่านะครับ
อยากช่วยเหลือย่าย่าตามองไม่เห็นไม่อยากให้ย่าลำบาก
และยังไงจะไม่ทิ้งย่าอย่างเด็ดขาด

อยากเป็นอะไรนะหนูอยากเป็นอะไรนะลูก ตอน ตอนมืดมืด
ตอนมืดๆก็ไปเล่นก่อนเสร็จแล้วก็มาหายาเสร็จแล้วก็มา

เป็นคุณครูไม่อยากได้หมอแล้ว

คุณครูต้องตีเด็กอย่าให้เด็กดื้อ

หนูอยากเป็นอะไรหนูเรียนอยากเป็น

เพราะว่าหนูอยากตีเด็กหนูต้องพูดว่าที่หนูอยากเป็นครู
เพราะหนูอยากจะสอนเด็กใช่ไหม สอน
สอนเด็กถ้าเด็กดื้อต้องโดนตี
แล้วเด็กไม่ดื้อลูก อืม

นี่ ตีติไปก่อนเลยแล้วกัน
คือคุณย่าบอกว่าเลี้ยงหลานตั้งแต่เกิดเลยนะฮะ
เพราะว่าพ่อกับแม่เขาไปทำงานที่ระยอง

ไม่ติดต่อมาเลยเงินทองไม่ได้ส่งมาเลย
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเป็นตายร้ายดียังไง
คือถ้าดูอยู่นะครับผมว่าตอนนี้เป็นข่าวดังแล้วนะ
คลิปในโซเชียลก็คนก็ดูแบบโอ้เป็นสิบล้านวิวได้แล้วอะ
นะฮะสิบกว่าล้านคือยังไงเนี่ยติดต่อหน่อยนะครับ
เพราะว่าคุณย่าตามองไม่เห็นนะฮะ ถูก
ลูกมะพร้าวเนี่ยหล่นใส่ศีรษะแล้วตามันมืดไปเลยนะครับเมื่อสองปีก่อน
แล้วน้องเตยตอนนี้สี่ขวบเด็กต้องเติบโตอีก
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังยังปลอดภัยดียังทำงานทำการอยู่
ยังอยู่ดีไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยนะฮะติดต่อส่งข่าว
ลูกสาวกับคุณย่าหน่อย คุณย่าบอกว่าทุกวันนี้มีรายได้ก็คือ
ยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยคนพิการเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ
ก็ต้องใช้แบบประหยัด นะ คุณครูก็นำเรื่องราวไปเผยแพร่ก็เลยทำให้มีคนใจบุญ
ตอนนี้ก็ ช่วยกันบริจาคเงินข้าวของต่างมาช่วยเหลืออยู่พอสมควรนะครับ
ตอนนี้นี่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาช่วยดูแลเรื่องของบัญชีให้นะครับ
แล้วก็ฝากบอกว่าขอปิดรับบริจาคแล้วนะฮะ
เพราะคุณย่าบอกว่าเพียงพอในการที่จะนำไปซ่อมแซมบ้านแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องตาของคุณย่าเนี่ยทางสาธารณสุขจังหวัดมาตรวจดูให้แล้ว ค่ะ
พบว่ามันเกิดอาการเป็นต้อหินขั้นรุนแรง

ไม่สามารถรักษาได้ทันแล้วมองเห็นไม่ได้แล้ว
อายุหกสิบแปดแล้วนะฮะยังไงคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดยังอยู่ดีมีสุข
หรือแบบจะยังหรือจะไม่สุขก็แล้วแต่แต่ยังอยู่อะ